รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
เข้าใจค่ะว่ามันไม่ง่ายนะเวลารักใครเราใช้ใจนำอยู่แล้วล่ะ
กว่าหัวจะตามมากว่าสติจะตามมาหลายครั้งหัวใจพังไปซะก่อนแล้ว
ถ้าคิดดีกว่านี้สักนิดใช้เวลากว่านี้สักหน่อย
ใช้เวลาดูใจให้นานอาจจะต้องไม่ต้องทรมานกับการทำใจ
ซึ่งใช้เวลานานกว่าเยอะพื้นที่ตรงนี้เลยกลายเป็นพื้นที่ของสติค่ะ
แน่นอนปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเราใช้ใจนำ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนอื่นเราใช้หัวนำ
วันนี้แหละค่ะเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตใคร
เพื่อจะเป็นสติให้กับใครก็ตามที่กำลังใช้ใจนำอยู่
คำถามวันนี้เป็นคำถามหนึ่งที่อยากให้หลายๆคนได้ฟังนะคะ
ความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย
ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนที่อาจจะผ่านเรื่องราวต่างในชีวิตมามากมาย
แต่เวลาตัดสินใจในเรื่องความรักบางทีเราก็พลาด
บางทีเราก็ตายน้ำตื้นต้องใช้คำนี้นะคะ

สวัสดีค่ะคุณอ้อยค่ะพี่ชื่อนงค่ะอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
พี่เป็นแม่ค้าเปิดร้านขายของชำแต่งงานมีลูกแล้วสองคน
ลูกทำงานที่กรุงเทพหมดเลยส่วนสามีรับราชการอยู่คนละจังหวัดกับที่พี่อยู่
นานจะติดต่อกลับมาสักทีหรือนานจะกลับมาบ้านสักที
ชีวิตพี่ตอนนี้เหมือนตัวคนเดียวและที่พี่เขียนเรื่องราวมาหาคุณอ้อย
เพราะอยากขอความคิดเห็นค่ะว่าพี่ควรทำยังไงดีกับปัญหานี้
สิ่งที่พี่อยากสารภาพก็คือพี่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นค่ะ
มันน่าอายนะคะพี่รู้ตัวผู้ชายคนนี้เรารู้จักกันมานานมากตั้งแต่สมัยเด็ก
พ่อรุ่นแม่เราก็รู้จักกันสนิทกันอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
พี่แต่งงานมีครอบครัวเขาก็รู้จักสามีพี่
ผู้ชายคนนี้อายุน้อยกว่าพี่สามปีค่ะมีช่วงหนึ่งที่เราห่างกันไป
เพราะเขาแต่งงานย้ายไปอยู่บ้านภรรยาเขาจนเมื่อประมาณสี่ปีก่อน
หย่าและกลับมาอยู่หมู่บ้านเดียวกันอีกครั้ง
ช่วงที่เขากลับมาสามีพี่ก็ย้ายไปประจำอีกจังหวัดหนึ่งแล้ว
ประกอบกับลูกทั้งสองคนทำงานกลับบ้านได้ปีละครั้ง
ช่วงหยุดยาวปีใหม่ คราวนี้สิคะพี่เลยต้องอยู่คนเดียว
รับว่ามันเหงามากพอเราแก่ตัวทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเหมือนก่อน
โรคภัยไข้เจ็บก็ถามหาพี่ก็ได้ผู้ชายคนนี้แหละค่ะ
มาคอยช่วยเหลือในตอนที่พี่ไม่มีที่พึ่ง
จากพี่จะพึ่งพาอาศัยเขาได้แล้วเขาก็เป็นลูกค้าประจำของร้านพี่ด้วย
ทุกวันหลังเลิกงานก็จะมานั่งดื่มนั่งคุยหน้าร้าน
วันไหนพี่ยุ่งเขาก็มาช่วยขายช่วยยกของ
ด้วยความที่พี่เป็นคนคุ้นเคยและใกล้ชิดกันดี
พี่ยอมรับนะคะการมีสัมพันธ์ลับๆก็เลยเกิดขึ้น
พี่มีความสัมพันธ์ลับๆกับเขามาปีกว่าแล้ว
อยากใช้ชีวิตในบ้านปลายร่วมกับเขา

แต่ติดที่พี่มีสามีและลูกอยู่
นั่นแหละค่ะเป็นการติดที่มันเป็นข้อใหญ่ซะด้วยสิคะพี่นง
จนล่าสุดความสัมพันธ์ครั้งนี้สร้างปัญหาใหญ่ให้พี่แล้วล่ะค่ะ
ปีใหม่ที่ผ่านมาลูกสาวสองคนของพี่กลับมาบ้าน พี่ไม่ให้ผู้ชายคนนั้นมาหาที่ร้านนะคะ
แต่คนผิดยังไงก็ต้องถูกจับได้อยู่ดีคืนหนึ่งลูกสาวคนโตเดินเข้ามาหาพี่ในห้องนอน
บอกกับพี่ว่าเขารู้แล้วนะว่าพี่กำลังหักหลังพ่อเขาคิดว่าเพื่อนบ้านคงมาบอก ลูกบอก
ว่าเขารับไม่ได้กับการกระทำของแม่ ลูกเสียใจที่แม่เป็นแบบนี้ เขาอายชาวบ้าน แม่ไม่อายบ้าง
เหรอพี่ไม่แก้ตัวเลยค่ะได้แต่พูดขอโทษลูกที่มีแม่แบบนี้พี่รู้ว่าพี่ผิดและ
ระบายให้ลูกฟังว่าทุกวันนี้แม่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวนะพ่อของลูกก็ไม่กลับ
บ้านมาเป็นปีแล้วนานๆครั้งถึงจะโทรมาถามสารทุกข์สุขดิบ บางครั้งพี่
ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครจะคุยกับลูกลูกก็มีหน้าที่ต้องรับผิด
ชอบพี่ก็ไม่อยากจะไปรบกวนดังนั้นเวลาที่พี่มีปัญหาขาดที่พึ่งสุด
ท้ายก็มีแต่ผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่มาพยุงหัวใจพี่ ลูกสาวพี่
ฟังเลยค่ะเขายื่นคำขาดว่าถ้าพี่เลิกกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้
ให้ไปหย่ากับพ่อเขาและวันที่ไปหย่ากับพ่อเขาพี่จะไม่มีวัน
คะเรื่องหย่ากับพ่อของลูกพี่คิดมาสักพักแล้วถ้าความสุขของ
พี่ต้องแลกกับการสูญเสียลูกในไส้อันนี้พี่ทนไม่ได้พี่
ระหว่างทางอย่างน้อยเขาจะค่อยรับมือหรือค่อยให้คำปรึกษาแม่
ค่อยอินกับสิ่งที่แม่เจอค่ะเออแม่ของเราเหงาเนอะพ่อก็ไม่ติดต่อ
แล้วดูสิลูกทั้งสองคนก็ดูแลแม่ไม่ได้ใกล้ด้วย
คราวนี้พอเขามารู้ตอนนี้มันเหมือนมันพลิกชีวิตเขาเลยอะค่ะ
ฮีโร่ในหัวใจของเขากลายเป็นผู้หญิงที่นอกใจสามี
และสามีก็ได้เป็นพ่อที่เขารักด้วยคนที่รักเจ็บเขาเจ็บกว่า
และคนที่ทำให้พ่อเจ็บก็คือแม่ที่เขารักมากเช่นกัน
คืออยากให้คิดในมุมลูกค่ะว่าเขาสับสนขนาดไหน
คงทั้งเสียใจและโกรธนะคะพี่ต่อให้อธิบายแทบตาย
คาดหวังว่าเขาต้องเข้าใจทุกอย่างเดี๋ยวนี้เป็นไปไม่ได้ค่ะ
ถูกคนที่เรารักและเชื่อใจที่สุดทรยศ
ต้องพยายามเข้าใจในมุมลูกให้เยอะค่ะพี่นง
การที่พี่นงตัดสินใจเริ่มความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคน
และบอกว่านี่คือความสุขไงทั้งที่เห็นอยู่แล้วว่า
ข้างหน้าเนี่ยมันทุกข์แน่นอน วันนี้เลยไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายเลย
เราอยากได้ความสุขน้อยนิดแบบที่เอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลกแล้วอะค่ะพี่
คือไม่รู้สิ วันนี้มาแก้ทุกสิ่งทุกอย่างภายหลัง
มันพังกว่าเยอะเลย รักคนนี้แต่ก็อยากให้เขาเป็นแค่ชู้
เห็นไหมคะว่าพี่ไม่แฟร์ต่อหัวใจใครเลยนะ
ถ้าคนที่บ้านยังไม่รู้ก็ต้องปล่อยให้เขาเป็นชู้ไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ
ดูเหมือนว่าเราใจร้ายกับทั้งสองฝ่าย
แน่นอนค่ะสามีถูกนอกใจยังไงเขาน่าเห็นใจอยู่แล้วในสายตาลูก
และที่สำคัญคือเหมือนพี่นงไม่ได้คิดถึงหัวใจใครเลย

โกหกหรือบอกไม่หมดมารู้ทีหลังยังไงก็พังค่ะพี่
ตอนนี้หัวใจลูกคงพังพินาศอาจจะมากกว่าแม่อย่างเราด้วยซ้ำ
เราควรพูดกับผู้ชายคนใหม่ของเราให้รู้แล้วว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
เราทำผิดมานานแล้วนะ เราควรทำทุกอย่าง
ให้อยู่ในที่ในทางแบบสงบก่อนค่ะพี่
ต้องอยู่คนเดียวให้นิ่งก่อนไม่ต้องให้ผู้ชายคนไหนมาเดินวนเวียนภายในร้านหรือภายในบ้านเรา
การที่ลูกรับรู้เรื่องนี้จากข้างบ้านยิ่งทำให้ลูกรู้สึกแย่หนักขึ้นไปอีก
แม่เราเป็นแบบนี้เหรอข้างบ้านยังรู้เลย
ลองค่อยคุยกับลูกในเวลาที่เขายังฟังได้
ตอนนี้พยายามแทบตายเขาคงไม่ฟังนะคะยังไม่ต้องเรียกร้องการยอมรับไวเกินไป บอกเขาว่าเรารู้สึก
มี และตอนนี้แม่จะพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็แล้วกัน
เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะลูกแม่ก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง
ที่บางทีก็ทำตัวไร้ค่าให้ลูกเห็น
คำว่าถูกต้องไม่เกี่ยวกับว่าต้องเลือกคนมาก่อนเสมอไปนะพี่นง
ไม่ว่าจะมาก่อนมาหลังสำคัญคืออย่าคบซ้อนนะคะ
เราต้องให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเราด้วย

เราอยากใช้ชีวิตกับคนที่ไม่ใช่สามีเราคนนี้
ก็เข้าไปคุยกันอย่างเปิดใจว่าที่ผ่านมา

และเรารู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้
เราทำอะไรเอาไว้เราต้องยอมรับกับความผิดนั้นค่ะ
เสร็จปั๊บตอนนี้เราจะพิจารณาตัวเองนะ
ว่าเราคงไม่เป็นภรรยาที่ดีอีกต่อไปแล้วละมั้ง
ตอนนี้เราเป็นแค่พ่อของลูกและแม่ของลูก

อาจไม่ควรค่ากับหัวใจดีๆของสามีอีกต่อไปแล้ว

และถ้าเคลียร์ความรู้สึกของเราสองคนได้แล้ว
ค่อยใช้เวลาในการอธิบายลูก
ทุกอย่างไม่ง่ายนะคะบอกไว้ก่อนเลย
ต้องใช้ทั้งเวลาทั้งการสื่อสาร
อย่างที่บอกค่ะพี่ลูกทรมานมากมายไม่ต่างจากเรา
เรื่องการโดดไปใช้ชีวิตคู่กับผู้ชายอีกคน

และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเคลียร์ปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ

หลังจากนั้นจะไปเริ่มต้นกับใครค่อยเป็นค่อยไป
แต่พี่ต้องยอมรับทุกอย่างที่ตัวเองเลือกนะคะ
ไม่ว่าคนใหม่จะเป็นความสุขที่แท้จริงของเราหรือเปล่าก็ตาม

อุตส่าห์ลงทุนทำร้ายครอบครัวเราเพื่อเลือกเขา

สุดท้ายโทษใครไม่ได้จริงเพราะเราเลือกเอง
อีกทีนะคะพี่ไม่ว่าจะเลือกแบบไหนพี่เอาแต่ใจไม่ได้
หัวใจคนไม่ได้สับสวิตช์กันง่าย
กว่าจะรับได้ยังไงต้องใช้เวลา
หรือวันนี้อาจต้องเคลียร์คนใหม่ไปเลย
เฮ้ยเธอเราขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
เราไม่ได้บอกว่าเราจะเลิกแต่ขอเวลาหน่อยได้ไหม
ฉันรู้สึกผิดกับเธอที่ฉันก็ยังทำให้เธอเป็นได้แค่ชู้

แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาและรอเวลา

ชีวิตที่ทำผิดตอนนี้มันปรากฏผลแล้วไง
ถ้ายังอยากจะใช้ชีวิตด้วยกันเธอต้องรอให้ไหว
ขอให้เราเคลียร์ตัวเองได้อย่างดีก่อน
ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้ทำร้ายใครต่อใครมามากมายแล้ว
ถ้าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเจ็บปวดหัวใจ
นี่คือสิ่งที่มันคือผลแห่งการที่เรากระทำนี่แหละค่ะ
ผลแห่งการที่เราไม่เคลียร์คัดความรู้สึกของตัวเอง
ผลแห่งการที่เราไม่ทำให้ทุกอย่างชัดเจนก่อนจะเริ่มต้นใหม่
และสิ่งที่ทำมาโดยตลอดเราไม่แคร์หัวใจใครเลย
หัวใจสามีเก่าหัวใจคนที่เราจะเลือกเขาใหม่
หัวใจลูกๆทั้งสองคนเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น
มันก็เลยย้อนกลับมาทำร้ายหัวใจของพี่นงเอง
เอาแต่ใจไม่ได้ค่ะพี่จะเหงาว้าเหวแค่ไหนก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง
คือบอกเลิกให้จบไม่ใช่คบซ้อน ไม่อย่างนั้นเราจะพังความเชื่อใจของคนที่รักเราที่สุดในชีวิต
นั่นคือลูกนะคะย้ำอีกครั้งว่ามันไม่ง่ายนะคะพี่กับการจะแก้ปัญหานี้ในระยะเวลาอันสั้นๆ
ขอแค่ชัดเจนกับตัวเองก่อน เราจะไม่อยากเป็นภรรยาของสามีของเราแล้วใช่ไหม
ถ้าใช่ ทำทุกอย่างให้ตรงๆบอกกันหย่ากันหรือเลิกกันลูกบอกว่า แม่จะไม่มีวันเห็นหน้าหนูอีก
บางทีตอนนี้เขากำลังโกรธค่ะ ถ้าบังเอิญเราคุยกับสามีแล้ว เคลียร์คัดอย่างชัดเจนแล้ว ไม่แน่ค่ะ สามีของเราที่พี่อยากให้เขาเป็นสามีเก่า
อาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยกันพูดและเคลียร์กับลูกได้ เพราะสามีภรรยาเลิกกันไป ในวันและวัยแบบเนี้ย
เราก็ไม่ใช่คนอื่นเนอะอย่างน้อยก็เพื่อนร่วมโลกแต่การเป็นพ่อของลูกและแม่ของลูกเราเป็นตลอดชีวิตค่ะ
เพื่อจะเป็นวิธีคิดให้กับหลายๆคนที่ฟังอยู่เหงาก็ได้นะรู้สึกไม่รักคนคนเดิมแล้วก็ได้นะ
แต่ขอให้ทำทุกอย่างอย่างชัดเจนพี่อ้อยย้ำประโยคนี้อีกที
ไม่รักก็บอกอย่าหลอกว่ารัก
ถ้าไม่รักกันแล้วบอกเลิกให้จบอย่าใช้วิธีการคบซ้อน
เพราะในที่สุดแล้วการนอกใจทำร้ายคนคนหนึ่ง
ได้มากกว่าการบอกเขาว่าเราไม่รักเขาแล้วอีกนะคะนะ
ใจเขาใจเราค่ะเราเองก็ยังไม่อยากถูกนอกใจเลย
เพราะฉะนั้นวิธีคิดตรงนี้เผื่อแผ่ไปยังหลายคนด้วย
ขอบคุณพี่นงค่ะที่เอาเรื่องราวชีวิตของตัวเอง
และดีเจพี่อ้อยอยู่ตรงนี้เสมอ
วันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ